ขอให้มีมีความรักแล้วก็ในการทำงาน ขอให้มีพลัง แล้วก็ขอให้มีส
ติ แล้วก็ขอให้
อย่าคิดไปก่อนอะไรที่มันจะเกิดอย่าไปคิด
เออใช่เผชิญหน้ากับความ จริง อืมเผชิญหน้าความจริงอย่าหลบอย่าหนี แล้วเราจะชนะมัน ขอให้
ถวายพระเลยสวยงา